เป็นคลิปที่มีการทำร้ายกันในโรงเรียนนะคะ
เป็นการรุมทำร้ายเด็กนักเรียนคนหนึ่ง

ซึ่งก็มีการตั้งประเด็นกันว่านี่คือการรุมทำร้าย
หรือว่าเรียกกันว่าเป็นการบูลลี่หรือไม่
เพราะว่ามีการออกมาร้องขอความเป็นธรรมให้กับเด็กคนนี้ค่ะ

ก็โพสต์คลิปนี้น้องที่ล้มลงไปเนี่ย

แล้วอยู่กับพ่อที่พิการ
ก็จะเห็นว่าเป็นฝ่ายหนึ่ง
ส่วนอีกฝ่ายนึงเนี่ยก็คือหลายคนเลย

ก็โดนซ้ำนะคะคนอื่นๆก็ไม่เข้าไปช่วยห้ามแถมยังมีท่าทีอย่างที่เราเห็นเนี่ยค่ะกระโดดโลดเต้นต่อหน้ากล้องต่อหน้าคนถ่ายคลิปแบบนี้นะคะคือเขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยก็มีการโดนปาขวดน้ำใส่ศีรษะหลายครั้งเลยจน น้องเนี่ยก็ทนไม่ไหวตรงเข้าไปชกแต่อีกฝ่ายก็ช่วยกันรุมทำร้ายแล้วก็ล้อเลียนผู้เสียหายที่เป็นเด็กพิเศษแล้วก็ร้องไห้เรียกหาพ่อ
แล้วตามรายงานบอกว่าครูทราบเรื่องนี้แต่ไม่มีการดำเนินการอะไร แจ้งความแล้วคดีก็ไม่คืบด้วย เนี่ยค่ะ ทีมข่าวเย็นไทยรัฐก็เลยไปพื้นที่อำเภอฉวางจังหวัดนครศรีธรรมราชที่จุดเกิดเหตุนะคะ ไปคุยกับนางพรรัตน์แก้วนรา อายุ ห้าสิบหก ปีเป็นยายของผู้เสียหายค่ะ บอกว่าในคลิปเนี่ยคือเหตุการณ์วันที่ สิบเก้า มกฮะ ราคม หลานเนี่ยตอนนั้นร่วมซ้อมแสดงค่ายลูกเสืออยู่ในห้อง
แล้วก็ถูกเพื่อนถีบเตะจากข้างหลังปลาขวดน้ำใส่หลานหลายครั้งเลยแล้วหลานชายปกติก็ไม่สู้คนเพราะเป็นเด็กพิเศษ
แต่ครั้งนี้ทนไม่ไหวก็ลุกขึ้นไปจะตอบโต้
แต่สุดท้ายก็เป็นอย่างที่เห็นในคลิปนะคะ
คือถูกรุมถูกรุมทำร้ายร่างกาย
แต่ยายบอกว่าที่น่าเศร้าใจก็คือว่า
โรงเรียนไม่ได้ดำเนินการอะไรกับเรื่องนี้เลย
โรงเรียนบอกว่าแค่เด็กทะเลาะกันค่ะ ตอนนี้เด็กมาแล้ว ตีคนละหนึ่งที่พรมทันลงทันบุญ ซึ่ง คือพี่วานมันไม่ใช่การที่เด็กทะเลาะกัน
เพราะว่าเป็นการยืนยันว่า
ล้านผีจะไม่ทุกข์กระทำซ้ำ
วันนั้นถ้าว่าล้านผีเกิดสู้ขึ้นมา
ล้านเพียนจะเจ็บตัวเพราะน้ำน้อยยอมเพค่อยเพราะว่า

แต่พี่ก็ขอบใจล้านที่ว่าคือเขาตัดสินใจที่ว่าจะไม่โซ่เผื่อนเพราะเขาคนเดียว
เรื่องนี้สำคัญนะคะเรื่องของการบูลลี่กันในโรงเรียนโดยเฉพาะการทำร้ายร่างกายแบบนี้เนี่ย
ผอว่ายังไงนะคะผอเนี่ยบอกว่าก่อนเกิดเหตุมีการซ้อมแสดง
โชว์รอบกองไฟค่ายลูกเสือ คาดว่านักเรียนอินกับฉากต่อสู้มากไป อ่า
นี่ผอบอกอย่างนี้นะคะจนเกิดการทะเลาะกันผอบอกแบบนี้นะคะ
แล้วผอบอกว่าเหตุการณ์นี้ไม่ใช่การรุมทำร้ายแต่เป็นการทะเลาะวิวาท
ระหว่างผู้เสียหายคนเดียวกับเพื่อนอีกสามคนอะท่านผู้ชมไปฟังเสียงผอ.กันชัดๆค่ะ
เพื่อนอีกคนหนึ่งเข้ามาเก็บกระป๋องแล้วก็เอากระป๋องมาเคาะหัวทีหนึ่ง
ไม่ว่าอะไรนะไอ้คนที่ที่เจ้าอารมณ์ไม่ว่าอะไรก็ไอ้เพื่อนก็กลับไปนั่งข้างหลัง
แล้วก็เฟี่ยงมาอีกครั้งหนึ่ง เฟี่ยงมาหลายครั้งนะเฟี่ยงหลายครั้งนะแบบนี้จนคนนี้ซึ่งเก็บอารมณ์ไม่อยู่แล้ว
ตอนนั้นเขาลุกขึ้นไปแล้วก็ไปต่อยหน้า ทำการแสดงทำการแสดงก็มี มีบทบาทที่ต้องทะเลาะกันอะ
เด็กอะพอรอบกองไฟมาต้องเอาเรื่องที่มันมีแบบนี้นะเป็นเรื่องปกติครับ
เรื่องนี้สังคมกำลังจับตาดูนะคะจากคลิปที่เห็นจากพฤติการที่เห็นนะคะ
ว่าจากการตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วเนี่ยจะมีมาตรการอะไรยังไง นะคะ ฮะ
แล้วมันเป็นการอินกับการแสดงรอบกองไฟที่มีการซ้อมฉากต่อสู้ชิงหรือเปล่าใช่หรือไม่นะคะ
ซึ่งผู้อำนวยการเนี่ยก็ยืนยันกับทางข่าวบอกว่าทางโรงเรียนตอนนี้เตรียมดำเนินมาตรการลงโทษกับกลุ่มที่ทำร้ายร่างกายเพื่อนนักเรียนแล้ว
แต่ต้องมีการให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายด้วย
มกราคมนี้ก็นัดทั้งสองกลุ่มพร้อมกับผู้ปกครองเข้าพบกันที่ฝ่ายปกครองอีกครั้งหนึ่งค่ะ
แต่ก็น่าสนใจนะคะว่าแล้วระหว่างนี้ แล้วน้องที่ไปมีปัญหากับเพื่อนอีกกลุ่มนึงเนี่ยเขาจะเรียนหนังสือยังไงนะคะจะอยู่ในโรงเรียนยังไงนะคะ อืม
ต้องหาคนมาดูแลด้วยนะฮะ